คุณผู้ชมคะเราได้เห็นประสบกนิกรได้มีการแสดงความอาลัยถวาย
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้มีกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ มากมายนะคะ
มีทั้งการแปลอักษรกิจกรรมที่เป็นจิตอาสา
ที่มีการแจกจ่ายข้าวของให้กับประชาชน
พาคุณผู้ชมไปดูชาวสวนกล้วยไม้ในสี่จังหวัดภาคกลางค่ะ
ที่ก็ได้แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เช่นเดียวกัน
นักเรียนโรงเรียนอนุกูลนารี จังหวัดกาฬสินธุ์จะพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และลงนามแสดงความอาลัยบริเวณสนามหน้าโรงเรียน
โดยมีตัวแทนนักเรียนกล่าวแสดงความอาลัย
ร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี ยืนสงบนิ่ง เก้า นาที
พร้อมร่วมใจกันแปรอักษรเป็นรูปหัวใจ
ล้อมรอบเลขเก้าไทย ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงช่วยเหลือชาวจังหวัดกาลสินให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ซึ่งมีโครงการที่สำคัญหลายโครงการนะคะ
เช่นโครงการอุโมงผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์ อำเภอเขาวง
เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ
โครงการขุดลอกแก้มลิงหนองเลิงเปื่อย
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอกำมะลาไสย และอำเภอร่องคำ
ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแรงซ้ำซาก
ทำให้ชาวบ้านไม่ประสบปัญหาดังกล่าวแล้วค่ะ
ส่วนที่สนามหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีการรวมพลังครั้งใหญ่ของชาวนครศรีธรรมราช
นับหมื่นคนเลยนะคะร่วมกันจุดเทียนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เบื้องหน้าพระบรมฉายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และยืนสงบนิ่งเก้านาที
โดยจัดแปรขบวนเป็นรูปพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช

ด้านล่างมีข้อความว่านครศรีธรรมราช
รวมไปถึงแปรอักษรเป็นรูปหัวใจ
พร้อมกล่าวคำสัตว์ปฏิญาณ
จุดเทียนแสดงความอาลัยยืนสงบนิ่ง
และร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบรมี
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ท่ามกลางสายฝนและความโศกเศร้าเสียใจ

ต่างก็หลั่งน้ำตาออกมาโดยไม่รู้ตัวค่ะ

หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครปฐม

พร้อมกลุ่มชาวสวนกล้วยไม้

สมุทรสาคร นนทบุรี ราชบุรี
ร่วมจุดเทียนแสดงความอาลัยถวาย

ที่บริเวณลานสนามย่าด้านหน้า

ประดับประดาษไปด้วยดอกกล้วยไม้
กว่าหนึ่งล้านสี่แสนดอก

ทำเป็นเหมือนก้อนเมฆขาวค่ะ
หมายถึงเสด็จสู่สวรรคาลัย

ผู้ที่เข้าร่วมพิธีร้องเพลงสรรเสริมพระบรมี
และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา